เริ่มต้นข่าวสารของเราในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดรัชบุรีนะฮะ
คือตำรวจเนี่ยเขาก็ออกตรวจสอบนะครับ
เพราะว่ามีคนที่ออกจี้ชิงทรัพย์ตามร้านสะดวกซื้อมาหลายแห่งแล้วนะครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปก่อเหตุนะครับที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สามตะมนต์ท่าราบอำเภอเมืองราชบุรี
พอก่อเหตุเสร็จจะหนีสายตรวจมาพอดีฮะ
ก็เลยไล่จับเอาไว้ได้นายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อว่านายอักขพลโล่หนูอายุยี่สิบสามปี
แม่ยังหนุ่มยังแน่นนะไม่ทำมาหากินนะฮะ
ออกจี้ปล้นตามร้านสะดวกซื้อนะครับ
ถูกตำรวจสายตรวจชุดเหยียวดำกับพลเมืองดีช่วยกันจับกลุ่มตัวไว้
นายอักขพลก่อเหตุใช้มีดเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ในเซเว่น
ในปั๊มน้ำมันที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองรัชบุรีเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
จากการสอบสวนพนักงานในร้านนะครับเป็นพนักงานหญิง
บอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นน้องเขาอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์คนร้ายก็ถือมีดปลายแหลมยาวประมาณสิบนิ้ว
เดินเข้ามาในร้านแล้วก็บอกว่าเอาบุหรี่สองซอง กับเงิน หนึ่งพัน บาทนี่บอกอย่างนี้เลยเอามีดมาจี้นะครับ
ซึ่งทางพนักงานของร้านเขาก็ให้ไปนะฮะคนร้ายก็หยิบ แล้วก็ขณะเดียวกันเพื่อนร่วมงานที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเห็นแบบนี้เขาวิ่งออกไปก่อนทางหน้าประตูแล้วร้องตะโกนให้พนักงานที่ทำงานอยู่ในปั๊มช่วยกันหน่อยนะครับ
ตอนนั้นมีคนงานวิ่งเข้ามาช่วยกันจับคนร้ายที่พยายามจะวิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ที่ริมถนนนะครับ และเป็นจังหวะเดียวกับที่ตำรวจสายตรวจชุดเหยี่ยวดำกำลังออกตรวจในพื้นที่พอดีขับรถมาพอดีนะครับก็เลยมาช่วยกันจับกลุ่มตัวคนร้ายเอาไว้ได้นี่
เห็นว่าปลอดคนมีพนักงานอยู่แค่ไม่กี่คนหรือว่าอยู่คนเดียวเนี่ย
ก็ใช้มีดจี้เลยนะฮะชิงเอาเงินสด
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติพุทธบุญภูมิกับการสพเมืองรัชบุรี
บอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อปลายเดือนมกราคม
มีคนร้ายไปก่อเหตุใช้มีดจี้ชิงทรัพย์จากร้านสะดวกซื้อ

ตอนนั้นได้บุหรี่แล้วก็เงินสดที่เป็นเหรียญห้าบาทไปทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วหกร้อยบาท
ก็กำชับให้สายตรวจโดยเฉพาะชุดเหยียวดำออกตรวจตรา
ตามบริเวณร้านสะดวกซื้อแล้วก็ปั๊มน้ำมันทุกแห่ง
เพราะเชื่อว่าเดี๋ยวคนร้ายต้องมาก่อเหตุอีก
แล้วก็เป็นจริงฮะเพราะว่านายอัคคพลเนี่ย
ก็คือคนร้ายรายเดียวกันนี่แหละกลับมาก่อเหตุอีก
และครั้งนี้ก็จับกลุ่มเอาไว้ได้ เป็นจังหวะที่ ชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดำนะครับซึ่งเป็น ชุดที่ทาง รองผู้กำกับสืบสารวัตรสืบเป็นหัวหน้าชุดซึ่งใช้สำหรับป้องกันเหตุ รถ รถซิ่งกลุ่มเด็กแว้นที่ใช้ถนน
ชุดเหยี่ยวดำจะมีหน้าที่ตรวจร้านสะดวกซื้อปั๊มปั๊มน้ำปั๊มน้ำมันอยู่แล้ว
ก็ขับรถมาประสบเหตุเห็นชาวบ้านไล่กวดติดตาม

ก็มีคดีทั้งที่สพเมืองรัชบุรีกับสพโพธารามนะฮะที่ก่อเหตุเอาไว้
นะฮะอืมตระเวนก่อเหตุไปเรื่อย

ต่างกรรมต่างวาระต่างพื้นที่กันไปนะคะ